มาข่าวแรกก็หนักเลยนะที่อ่างทอง
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงขังตัวเองอยู่ในห้อง
แล้วก็ขู่บอกว่าจะฆ่าตัวตายนะคะ

บาสออกมาหาพี่ดิ

นี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพชัยโย
ตัดสินใจบุกเข้าไปชาร์จตัวบาส

ตำรวจก็พยายามให้แฟนสาวของบาสเข้าไปเกลี้ยกล่อม

แถมยังขู่ซ้ำออกมาอีกบอกว่าเดี๋ยวจะกินยา
ฆ่าตัวตายและจะไม่ยอมให้ใครเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็เอามีดทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ

แล้วก็มียาค่าย่าอยู่ที่เอวอยู่ในห้อง

จากอุปกรณ์จากอาการดูแล้วน่าเป็นห่วงจริง

ผู้หญิงเมื่อกี้นี่คือแฟนนะคะแล้วตำรวจก็เลยบุกเข้าห้อง
แล้วก็ชาร์จตัวเลยช่วยบาสออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
บาสเนี่ยมีแผลที่อกด้านซ้ายด้วยส่วนตำรวจมีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ห่างคิ้วด้านขวาค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ได้คุยกับพ่อแม่ของบาสก็เล่าบอกว่าบาสเนี่ยเป็นซึมเศร้า
คือป่วยเป็นซึมเศร้าแล้วก็เคยมีประวัติใช้ยาเสพติดด้วย
เมื่อเช้าเนี่ยอยู่บาสก็เอามีดทำร้ายตัวเอง
พ่อแม่ก็เลยต้องรีบตัดสินใจแจ้งตำรวจค่ะ
พ่อแม่ก็ซ้อมนะผมก็ไปรับจ้างขับรถ
ขาพิบาลมาก็ไม่เคยได้เลี้ยงมันมาครับ
แม่มันก็จะเกษียณเขาจะไล่ออก แม่คะน้องเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้สภาพ คือว่าซึมเศร้าไม่ชอบอยู่คนเดียวเก็บตัว แล้วก็ ค่ะ อายุเท่าไหร่
เบื้องต้นตำรวจก็ประถมพยาบาลบาสนะคะ

เพื่อทำแผลแล้วก็รักษาเรื่องของโรคซึมเศร้าต่อไปด้วยค่ะ